ที่ผู้ชายสามคนนะฮะก็ออกออกเรือไปตกปลานะครับ
แล้วก็เรือไปเจอลมแรงล่มอยู่กลางทะเล
ลอยคออยู่นานกว่าห้าชั่วโมงนะครับกระเป๋าเป้นะครับ
ที่มันเป็น ถุงลมเนี่ยนะครับช่วยชีวิตเอาไว้ได้ฮะ

เรือนักท่องเที่ยวตกปลานะครับพลิกคว่ำนะครับ
นำคนประสบเหตุขึ้นฝั่งแล้วนะครับ
นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาเอาสปีดโบ๊ทออกไปเอาเจ็ตสกีออกไปไปลากเรือที่จมอยู่กลาง
ทะเลห่างจากฝั่งไปประมาณสิบกิโลเมตรเนี่ยนะฮะ บริเวณน่านน้ำนะครับ
เยื้องกับตลาดเก่าอ่างศิลาตะบนอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีกลับขึ้นมาบนฝั่ง ส่วนสามคนที่ใช้

โอลานท้วมทองอายุ สามสิบสอง ปี นายยนต์วุฒิยาสารอายุ สามสิบเก้า ปี และนายธนพลแก่นนาคอายุ สี่สิบสอง ปีครับ พี่โอลานหนึ่ง
ผู้ประสบเหตุเล่าบอกว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะก็นั่งเรือออกไปตกปลากันกลางทะเลนะครับ
ซึ่งปกติก็ออกไปตกปลากันทุกวันอยู่แล้วแต่เมื่อวานพอเข้าไปถึงช่วงกลางทะเลเนี่ยนะ
คลื่นมันสูงลมแรงนะครับทำให้น้ำเนี่ยเข้าที่ท้ายเรือเรือค่อยจมค่อยจมค่อยจม
ทำยังไงคราวนี้ทั้งสามคนต้องกระโดดลงน้ำครับส่วนที่นายโอลานเนี่ยไม่จม
เพราะว่าพี่เขามีกระเป๋าเป้กันน้ำคือมันสามารถทำเป็นถุงลมได้นี่พี่ก็ทำให้ดูด้วยนะฮะ
ก็เลยเกาะลอยทะเลอยู่ไม่จมส่วนเพื่อนอีกสามคนเนี่ยมีเสื้อพยุงตัวสีส้มเนี่ยนะฮะ
มีเสื้อพยุงตัวก็เลยไม่มีใครจมน้ำลอยคออยู่กลางทะเลนานกว่าห้าชั่วโมง
ก็โทรศัพท์อะโทรศัพท์มีไงโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือจากกู้ชีพหนึ่งหกหกเก้าครับ
มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไหม โดดลงก่อน แล้วตอนนี้ก็ปลอดภัยทั้งสามคน แล้วตอนนั้นพี่นึกไงพี่ พอเรือล่มแล้วพี่ทำไงต่อพี่ ไม่ครับโดดลงก่อน ก็ เตรียมโดดนะครับ โดดลงน้ำ โดด ขอความเราใช้วิธีไหนในการขอความ
เจ้าหน้าที่ฝากเลยนะเรือเล็กต่างจะออกจากฝั่งควรตรวจสอบสภาพอากาศให้ดี
เพราะว่าช่วงนี้มรสุมมันเข้าทำให้ทะเลเนี่ยคลื่นสูงและลมแรงนะครับ

ที่บ้านก็มีกระเป๋าแบบนี้ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่ามันลอยน้ำได้

อย่าไปลองในทะเลเลยนะฮะขยับต่อไป